อีกหนึ่งเรื่องเรามีการนำเสนอข่าวไปแล้ว
คนหนึ่งไปซื้อจากอีกคนนึงมาสิบรัง

สุดท้ายมีการโทรศัพท์นัดให้อีกฝ่ายมาเจอที่แผง
แล้วก็เอาปืนลูกโม่นี่แหละรัวยิงจนหมดแม็กซ
แล้วก็เอาปืนกระบอกเดียวกันตบหน้าด้วย

ล่าสุดมีคลิปภาพออกมาเป็นเหตุการณ์ทั้งหมด
จากกล้องวงจรปิดบริเวณแผงที่เกิดเหตุ

นี่นะฮะลูกศรสีแดงกับลูกศรสีเขียว
คุณผู้ชมดูนะฮะโอ้โหเนี่ยฮะ
คนยิงก็คือลูกศรสีแดง

โดนยิงแล้วยังเอาปืนฟาดอีกนะฮะ

ลูกศรสีเขียวเนี่ยค่ะเธอไปหลบหลังตะก้าหลังอะไรผลไม้
ตรงนั้นแล้วเนี่ยนะยังโดนตามไปยิงอะ คือมีมีลูกน้องอยู่นะมีสามีของคนยิงอยู่แต่ว่าเอาไม่อยู่อะฮะเพราะอีกฝ่ายหนึ่ง
มีปืนกลัวโดนลูกหลงนะฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บริเวณร้านขาย
ตลาดอายาดาที่ครองหลวงปฐุมธานีก็เรานำเสนอข่าวไปแล้ว
เกิดขึ้นสิบเจ็ดพฤศจิกายนนางสาวสารัญญาศักดิ์แสงอายุสามสิบปี
เขาเป็นแม่ค้าขายส้มอยู่ที่นี่ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดสามนัด
นะฮะกระสุนเข้าที่บริเวณหน้าอกแล้วก็บริเวณท้อง
ส่วนมือปืนก็ไม่ใช่ใครครับเป็นเพื่อนแม่ค้าด้วยกัน
นางสาวทิพย์ราศีเมืองอายุสามสิบแปดเป็นเจ้าของร้านทิพย์ธิดา
ขอไปครับทิพย์ทินิดาเจ๊ทิพย์เนี่ยนะฮะเป็นแม่ค้าขายส้มตลาดเดียวกันเลย
ถูกตำรวจจับได้แล้วพร้อมกับปืนที่ก่อเหตุก็ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเลยนะครับ
สารภาพเขาทำจริงเพราะว่าเขาถูกผู้ตายเนี่ยด่าทอแบบเสียหาย
ส้มที่ซื้อไปเนี่ยทำไมมันเน่าเสียแล้วก็นำไปเทหน้าร้าน
มันเกิดขึ้นวันที่สิบหกก่อนวันที่สิบหกเอาไปเทนะฮะ
แล้วก็ก่อนที่จะเกิดเหตุผู้ตายก็ด่าอีก
แล้วตัวเธอเนี่ยพยายามอธิบายแล้วให้ถ่ายรูปส่งมาว่าเอามันเน่าจริงไหม
ก็ส่งมาจะได้เอาไปคืนเจ้าของสวนส้มเขาแต่ก็กลับถูกผู้ตายด่ากลับมาอีกนะฮะ
เขาก็เลยมีการโทรศัพท์ไปหาผู้ตายนัดมาเจอที่แผงอืม

คงจะมีการไปพูดคุยกันคืนเงินกันแต่ที่ไหนได้คุณผู้ชม
เป็นการนัดมาเพื่อเอาปืนนี่แหละนะฮะตบหน้าหนึ่งครั้ง
แล้วก็ไม่ทันคือคนโดนยิงเขาก็ตายไปแล้วนะครับ
ตำรวจเองได้มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็เป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
คือหลังผู้ต้องหายิงผู้ตายล้มแล้วเนี่ยฟุบอยู่หน้าร้าน
ผู้ก่อเหตุยังใช้ปืนกระบอกเดียวกันตีซ้ำนะที่หน้า

คุณผู้ชมดูที่คลิปนะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นชัดเจน
ทางด้านของตำรวจพันธุ์ตำรวจเอกฤทธินันปุ้ยพันธวงศ์
เป็นผู้กำกับการสพคองหลวงก็บอกว่า
เรื่องต้นเนี่ยทั้งสองคนเป็นแม่ค้าร้านส้มที่อยู่แผงติดกันนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุนะฮะที่ร้านของผู้ตายไม่มีส้มขาย
ก็เลยไปขอซื้อส้มจากผู้ต้องหามายี่สิบหลัง
แล้วสิบรังมันเน่าก็เลยมีการต่อว่าต่อขานกันนะฮะ
ทางด้านของนายโชนันศักดิ์แสงอายุหกสิบเอ็ดปีคนนี้เป็นพ่อของผู้ตายเขาบอกว่า
ถ้าคนก่อเหตุคือผู้ต้องหาไม่ไปขอขมาศพลูกสาว
ทางครอบครัวจะไม่ยอมเผาศพลูกสาวเด็ดขาด
เพราะรับไม่ได้กับการกระทำที่เกิดขึ้น
เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองและหมู่บ้านโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
สุดท้ายก็เหตุการณ์นี้คนก่อเหตุก็ต้องถูกกระบวนการทางกฎหมาย